ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว ค่ะ
หลังจากคืนวันที่ฝนตกหนักที่กรุงเทพเมื่อวานนี้เนี่ย
หญิงสาวคนหนึ่งเธอขับรถเบนส์ไปกับลูกสาววัยห้าขวบ
เธอบอกก็ต้องระมัดระวังอะแหละน้ำเนิ้มข้างทางแล้วก็ดูร้าน
จะหาร้านซื้อของอะไรตรงนี้ด้วยกระบะคันนึงเนี่ย
คิดว่าเธอเนี่ยขับไปเบรกไปเพื่อจะแกล้งหรือยังไร
สุดท้ายตามมาขับปาดหน้าแล้วลงมาด่าเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
กมันมาด้วยไม่ได้ มึงแหมกูชนทำไม ฮะ มึง
นี่ฮะ อันนี้เป็นกล้องจากกล้องหน้ารถของ หญิงสาวคนนี้นะครับ ค่ะ
ลูกสาวนี่ยังพยายามอธิบายแทนแม่บอกคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจ
พอเขาขับรถหนีหายไปหลังจากตะโกนด่าอะไรเนี่ย
ลูกสาวร้องไห้เลยอันนี้กล้องหน้ารถนะฮะ
เดี๋ยวทุกผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
อันนี้ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ตอนที่รถกระบะคันนี้
นี่ที่รถเก่งเขาจอดเข้า เนี่ยตรงเนี้ย ขับมาประกบแล้วนี่
ที่เห็นตะโกนด่านะไม่ใช่ด่าจากในรถนะ
ลงมาเลยนะฮะ มีคนหนึ่งนั่งเบาะหน้าคู่กันอยู่
แล้วก็ขับรถออกไปนะครับเจ้าของรถคือคุณใหม่นะฮะ
อายุสามสิบหกปี ขับรถออกมาซื้อของกินกับลูกสาววัยห้าขวบ
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
นี่ฮะ คือกระบะคันนี้หาว่าเธอเนี่ยขับเบรกขับเบรก

ล่าสุดนะครับ คุณใหม่นะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
ไปขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว

แต่ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
พร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยขับรถมาตามถนนเสนานิคม
ในกรุงเทพนี่แหละมีกระบะสีขาวคันหนึ่ง
ขับมาปาดหน้าแล้วลงมาต่อว่า
เธอยอมรับว่าตอนที่ขับมาเนี่ย

เธอขับมาก็ขับช้าเพราะลูกนั่งมาด้วย

แล้วก็ต้องมองหาร้านเพื่อจะแวะซื้อของกิน

อะไรประมาณอย่างเนี้ยกระบะที่ตามหลังมาเนี่ย

นี่เห็นไหมฮะ จนกระทั่งไปถึงร้านตรงที่ อะไรอีกอะ

ขับปาดหน้าแล้วก็ลงมาด่าเลย

แล้วมั้งเดี๋ยวจะมีจักรยานยนต์ที่จะขี่ผ่านแยก
เธอก็ยอมรับว่าเธอก็ค่อยนี่แหละบางทีเห็นน้ำอย่างนี้

แล้วตรงนี้อีกเธอก็เบรกอีก
ก็มีมอเตอร์ไซค์มีรถแท็กซี่มีอย่างนี้

ใจเราก็ไม่ได้อยากจะไปแบบทำให้เขาเดือดร้อนเนอะ
คือเขาถ้าเขามีนิสัยแบบนี้เขาอาจจะไปทำกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือจริงแล้วค่ะเขาก็เหมือนจะไม่เป็นอะไร
แต่ว่าถ้าเราถามถึงเหตุการณ์นะคะ
คือเขาจำแม่นเลย

บายว่าคือโดยปกติอะค่ะก็จะแบบว่าคนแบบคือมันมีหลายประเภทเนอะ
ก็บอกเขาว่าเราก็ไม่ชอบอะไรอะค่ะ
บางทีเขาทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็จะบอกว่า

ก็เหมือนกันถ้า เขาเจอกิริยาแบบนี้ใช่ไหม
เขาก็บอกทำไมเขาแบบใจร้ายพูดไม่ดีอะไรอย่างนี้
ชมพูคะ พี่ๆเขาถามว่าวันนี้ชมพูรู้สึกยังไงบ้างลูก
ชมก็ยังรักแม่อยากเป็นห่วงแม่โกรธเขาที่เขาทำร้ายแม่ ใจแม่ชม
เขาทำร้ายจิตใจแม่เหรอคะแล้วทำร้ายจิตใจหนูไหมลูก

ไม่หายเลยฉันจะจำตลอดกาลเลยตลอดตุน

ไม่ให้อภัย คนแบบนี้ต้องสั่งสอน

ชมจะสั่งสอนถ้ามาอีกนะโดนนี่กับชมแน่ถ้าไม่ไม่ชมพูแบบเนี้ยอีก อ่า

คนก็เป็นห่วงหนูน้อยคนนี้กันเยอะ

ถูกต้องอายุเพิ่งห้าขวบต้องมาเจอเหตุการณ์

เราถาม คุณหมอเดลนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตีนะครับ อ๋อ
กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นผอศูนย์คุณธรรม คือกัน
คุณหมอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้ต้องเจอเนี่ย
คำพูดน้ำเสียงท่าทางก้าวร้าวมีผลต่อเรื่องของจิตใจของเด็กอย่างแน่นอนครับ
เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับว่าอันนี้คือนอร์มใหม่ของสังคม คือกลายเป็นว่า การใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็น
ภาวะปกติเขาทำกันอย่างนี้แหละเพราะผู้ใหญ่เขาก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละเด็กก็
เกิดการเรียนรู้ว่านี่คือภาวะปกติ ยิ่งใส่พลังลบเข้าไป พอพอยิ่งใส่ พลังลบ เข้าไปเนี่ยอัน นี้มันจะไม่ดีละ มันจะกลายเป็นว่าลูกจะเกิดความหวาด หวาดระแวงต่อ สังคมเกิด ขึ้นได้ คุณหมอเด็ก เด็กเขาจะ เด็ก ค่ะเด็กเขาจะอ๋ออ๋อก็คือเหมือนต้องปรับจูนความรู้สึกลูกให้ดีขึ้นถามนิดนึง
ก็กระบะคันนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไหนแล้วนะฮะ ค่ะ